สงกรานที่หนึ่งที่คนเข้าไปกันวัยรุ่นเข้าไปกันก็คือ อาร์ ซี เอ
เขาจัดใหญ่นะ โอ้โหนะผมก็เคยไปแหละแต่ไม่เคยไปช่วงสงกรานต์สักที
คุณผู้ชมครับร้าน ออนิก ร้านดังนะ ร้านออนิก ยิงกันหน้าร้านเลย ดัง
นี่ความชุลมุนวุ่นวายเบาบางลงบ้างแล้วนะ เห็นได้ยินไหมว้าย เขายิงกันตรงนู้น ค่ะ โอ้โห
นี่ขนาดเบาบางลงแล้วนะ เบาบางลงแล้วความชุลมุน เมื่อคืนนี้เลยใช่ไหม
เมื่อคืนเลยสดสดร้อนๆเลยดอม นี่ครับ อาร์ ซี เอ พระรามเก้าครับใช่
จะเห็นว่านักเที่ยวส่วนใหญ่ตกใจครับบางคนนั่งยองเอาถังบัง นะฮะ
กลัวโดนกระสุนได้ยินอยู่ไกลไกล บางคนก็เดินหนีออกมาด้านนอกนะครับ
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งเอาเที่ยงคืนขออภัยเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสนมักกษันต้องไปสิครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อยู่ใกล้ทางเข้า อาร์ ซี เอ ถนนพระรามเก้าหน้าร้านออนิกซ์นะครับ
ซึ่งใช้พื้นที่กลางถนนจัดงานสงกรานพบว่าถังน้ำล้มคว่ำกระจัดกระจายเละเทะไปหมดครับ
นี่ครับคุณผู้ชมตอนตำรวจไป บนถนนนะครับเจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่หกปลอกได้
เจ้าหน้าที่กั้นไว้กั้นพื้นที่ไว้นะครับไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ใครไม่เกี่ยวอย่าเข้าไปใกล้ตรงนี้เขาเก็บหลักฐานกันอยู่
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ตามรายงานข่าวระบุว่าเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บถูกลูกหลงคุณผู้ชม
โดนยิงนะครับได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกัน และยังมีคนได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งหนีอะ
กระสุนอีกสี่คนนะครับรวมแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แปดคนด้วยกันครับคุณผู้ชม
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุต่อยกัน
ต่อยกันกับคนในงานนั่นแหละ จากนั้นก็ชักปืนออกมายิงลงพื้นหลายสิบนัดเลยเป็นสิบนัดเลยนะ
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวผู้ก่อเหตุคุมตัวเอาไว้นะครับ
ผู้ก่อเหตุถูกตำรวจคุมตัวเอาไว้ แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สนมักกะสันแล้วครับ